แฟนข่าวคนไหนเป็นนักเที่ยวโดยเฉพาะเที่ยวกลางคืน
ฟังให้ได้ดีคุณอาจจะได้เที่ยวนานขึ้นนะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
กระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาแนวทางการขยายเวลาเปิดสถานบริการในพื้นที่ท่องเที่ยวบางพื้นที่
เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและการใช้จ่ายในช่วงฤดูท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลครับคุณผู้ชมฮะ
และที่ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาเห็นชอบในหลักการที่จะออกกฎกระทรวง
เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์พื้นที่ท่องเที่ยวกำหนดเงื่อนไขของร้านในพื้นที่ที่กำหนดที่จะเปิดได้ถึงตีสี่
แล้วจะออกประกาศเป็นรายพื้นที่ต่อไปครับอ่าจะได้เที่ยวเกือบสว่างเลยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้อนุมัติและประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปครับ
ส่วนเรื่องนี้แรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอลต้องฟังให้ดีๆเลยครับโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน
เปิดเผยว่ามาตรการช่วยแรงงานไทยที่กู้หนี้ยืมสินเพื่อเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วหากยังไม่สามารถจะใช้หนี้ได้หมดเนี่ยทางรัฐบาลกำหนดให้แรงงานกลุ่มนี้
สามารถกู้ยืมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.
รวมไปถึงธนาคารออมสินได้สูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อนำไปใช้หนี้บริษัทในหน้า
โดยกำหนดการกู้แบบผ่อนระยะยาว ยี่สิบ ปี และคิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น
เฉลี่ยแล้วก็ผ่อนเดือนละหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
เรื่องสุดท้ายครับทางพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ลงนามประกาศห้ามชุมนุมสาธารณะ
ในรัศมีไม่เกินห้าสิบเมตรรอบธรรมเนียบรัฐบาล
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ
เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาทำกิจกรรมและพักค้างแรม
ที่ถนนลูกหลวงใกล้ทำเนียบรัฐบาล ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนครับ
และช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน
จะมีการประชุมคอรมอและอาจมีการชุมนุมเพื่อเรียกร้องทางการเมือง
ของกลุ่มต่างอีกเป็นจำนวนมากเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย
จึงได้ประกาศห้ามชุมนุมตามพื้นที่และเวลาดังกล่าวครับ